งูจงอางยักษ์เลื้อยเข้าบ้านแล้ว
คุณเอ้ยทำให้อยู่ไม่ได้ล่ะแต่ว่าท้ายที่สุดนะ
ทางไปยังบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดบ้านแม่สลิดอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก
ไปทำอะไรไปช่วยจับงูจงอางขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตู้เก็บของชั้นล่างค่ะ

ชาวบ้านเองก็ มุงดูด้วยความตื่นเต้น ค่ะ โอ้โหมาแล้ว

นิวนาวนิวนาวดูดิตัวมันเริ่มเลย
จริงแล้วงูจงอางคุณ
เจ้าหน้าที่นะไม่รอช้าพอเห็นแล้วก็รีบนำอุปกรณ์มาคล้องคองูค่ะ
ระหว่างนั้นนะงูก็พยายามดิ้นต่อสู้ไง

ต้องใช้เชือกบวงเนี่ยสองอันเข้าคล้องคอด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าอะไรงูยักษ์มันก็แรงเยอะไงคุณ

ก็สามารถใช้เชือกคล้องคองูออกมานอกตัวบ้านได้สำเร็จ
ชาวบ้านก็ลุ้นกันอย่างระทึกกันเลยทีเดียว
เฉพาะเจ้าของบ้านก็คือนางสมบูรณ์ส่งน้อยเนี่ยนะคะ

พอเอาออกมาจากบ้านก็มาวัดดูขนาดค่ะ
เพราะว่าเป็นงูจงอางยาวเกือบห้าเมตรโอ้โห
เราออกมานี่แหวกหนีไปทางเลย
จากตอนแรกมามุงนี่แหวกเลยครับ

ไม่ธรรมดาแล้วหนักสี่สิบกิโลนะ
เจ้าหน้าที่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็นำใส่ถุงปุ๋ย
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

นางสมบูรณ์เล่าให้ฟังด้วยอาการตื่นเต้นตัวสั่น

เห็นงูตัวใหญ่เลื้อยมาจากหลังบ้านแล้วก็ชูหัวแผ่แม่เบี้ยขึ้นมาสูง
กำลังจะฉกด้วยนะตกออกตกใจค่ะก็เลยจะรีบหนีไปนะคะ
แต่พอกำลังช่วงระหว่างที่จะหนีเนี่ยงูจงอางยักษ์เนี่ยก็เลื้อยเข้าไปหลบในตู้
น่ากลัวมากนะครับคือนอนอยู่แล้วตื่นมาตะเอตกใจ
กำลังแบบแห่เลยอะ ลูกสาวก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะคะ โอ้โหน่ากลัวมาก
ด้านนายอดีศักดิ์เนี่ยก็บอกว่างูจงอางที่จับได้เนี่ยเป็นงูพิษที่ใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
ตั้งแต่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมานะคุณ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรงอากาศร้อน ค่ะ
งูพิษก็จะออกจากป่าไปหากินในเมืองโดยเฉพาะบ้านที่เลี้ยงสัตว์ต้องระวังนะ

ก็ไม่จับเองแล้วครับเจอแล้ววิ่งหนีอย่างเดียวแล้วครับ
หนีให้ไกลที่สุดเร็วที่สุดเลยค่ะ